วันนี้อยากจะให้คนที่เป็นแฟนกันดูแล้วก็อย่างงอนกันจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
หญิงชายคู่นึงเขาเป็นนักศึกษาเขาอยู่ที่ชั้นหกของคอนโดเขาไปดื่มกินกันมาเป็นเที่ยวแล้วกลับมาที่คอนโดแล้วงอนกันคุณผู้ชม
งอนการฝ่ายผู้หญิงปีนออกมาจากระเบียงจากชั้นหกนะลงมาแล้วพอถึงชั้นห้าปุ๊บเนี่ยคนที่ชั้นห้าเขาก็เลยดึงตัวเข้าไป
จังหวะแฟนนุ่มเห็นว่าแฟนสาวปีนระเบียงออกไปก็เลยจะปีนลงมาตาม
ปีนระเบียงนะแล้วมันเป็นแบบนี้ แล้วพัดตกจากชั้นหกลงมาข้างล่างเสียชีวิต
ไม่รู้งอนกันอีท่าไหนทำไมต้องปีนระเบียงทำไมไม่ออกที่ประตูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
สุดท้ายพอแฟนสาวเห็นร่างของแฟนนุ่มตกลงไปเป็นสภาพนี้ครับ

ไปดูจังหวะที่แฟนสาวเขาลงมาเห็นศพแฟนเขาครับ
ได้ยินเสียงแล้วแกเนี่ยมันร่วง แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บ ใช่ผู้หญิงเข้ามาพูดแล้วแล้วแล้วเขาน่าจะรู้ว่าว่ามีคนอยู่
นี่ค่ะคือคุณผู้ชมน่าจะสงสัยเหมือนที่เรากำลังสงสัยว่า
คือตัวระเบียงมันดูทรงแล้วมันไม่น่าจะปีนได้

แล้วทำไมต้องปีนลงมาทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้

สุดท้ายแฟนสามร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เพราะแฟนนุ่มตกลงมาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ทุกคนต้องเข้าไปกรอช่วยกันเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมา
คอนโดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านครองอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลก
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เวรของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดและร่างของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อนายธนภพจันทรวงศ์เป็นนักศึกษาปีสี่
ของมหาวิทยาลัยพิบูรสงคราม
ตอนที่ไปเจอสภาพศพสวมชุดกีฬาอยู่นอนคว่ำหน้าที่พื้นหลังคอนโดศีรษะแตก
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่ใบหน้าและตามร่างกาย ไปถามน้ำน้ำอายุ ยี่สิบเจ็ด คุณผู้ชมนามสมมุตินะฮะ
อายุยี่สิบเจ็ดเป็นแฟนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปดื่มสังสรรค์กันนะฮะกับแฟนนี่แหละนะ
ที่ร้านอาหารในตัวเมืองอ่าพอกลับมาคอนโดปุ๊บขึ้นไปที่ห้องคือระหว่างทางที่กลับมาเกิดทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แต่ขึ้นไปที่ห้องแล้วนะไปอยู่ที่ห้องชั้นหกทั้งคู่ต่อมาแฟนนุ่มลืมของไว้ในรถที่จอดอยู่หน้าคอนโด
ห้องชั้นหกอ้าวไม่เจอแฟนสาวแฟนสาวฉันหายไปไหนก็เลยคิดว่าแฟนสาวน่าจะปีนออกไปแฟนสาวคาดการณ์แบบนี้ว่า
แฟนนุ่มก็เลยปีนระเบียงลงมาตามหาแฟนสาวที่ปีนลงมาจากชั้นหก
จังหวะที่แฟนนุ่มปีนลงมา
คุณผู้ชมนึกสภาพด้วยความที่ไปสั่งสรรค์กันมา

นี่เห็นไหมวงจรปิดเห็นแต่เงาคนตกลงมาครับ ค่ะ
แต่ไม่เห็นจังหวะว่าเขาตกมาเองหรือมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ยังไม่ทราบ
แต่ว่าการไปตรวจสอบในห้องพักเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
มันไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใด
ไม่พบพิรุษว่าเขามีการทะเลาะกันแล้ว
แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเปล่าอันนี้ไม่พบ
แต่กล้องวงจรปิดเห็นแต่ว่ามีเงาดำตกลงมา
สาเหตุน่าจะพลัดตกลงมาเองจากการปีนมาตามหาแฟนสาวนะครับ
ตอนนี้ก็มีการนำร่างไปชนะสูตรก่อนนะครับ
แล้วก็แจ้งญาติให้ผู้เสียชีวิต
แจ้งญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบแล้วก็มารับศพกลับไปประกอบพิธีต่อไป
ส่วนเรื่องของสาเหตุเดี๋ยวคงต้องรอให้แฟนสาวเขาอาการดีขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็

แล้วก็จะสอบประคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดเหตุการณ์ตามที่เขาบอกหรือไม่อย่างไรนะครับ